ยาแผนโบราณตราคุณสำริด
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่

ใหม่ ให้เยอะ อะไร อะไร เสียงดัง อะไร

คุณพระดำวันนี้ไปออกกำลังกายมา แล้วนั่งมอเตอร์ไซค์มาด้วย ใช่ทำไมอะ ไม่ใช่

เรื่องของเรื่องก็เห็นมันมีเวลาว่างอยู่สองชั่วโมงก็เลยไปดูของเซลล์
เหรอฮะแล้วผม ผมไม่ ผมถามหน่อย คือ คืออ้าวนี่ก็ไปเอาข่าวมาจากไหนเขา ขี่มอเตอร์ไซค์
คือคุณไม่คิดที่จะมาแบบก่อนหน้าสักชั่วโมง

คุณต้องมาถึงปุ๊บแล้วก็มานั่งเลยอย่างนี้เลยเหรอ
เรามาอ่านกันดีกว่าว่าใครถูกใครผิดมาแข่งกันไหม

โอ้โห เบียร์รักษาแผลใจ
เอ้าเหรออกหักเหรอ ไม่ได้เคยอกหักเลยไม่

โดนบล็อก อุ้ยเดี๋ยวขอคุยเรื่องนี้

เฮ้ยเธอดูที่มันอยู่ที่ไหนวะตอนนี้ เอาดูข่าวแรกนะคะ
พจน์เขาบอกมางั้น พาดหัวมุมขวาของไทยรัฐนี้นะคะ ปั้นปั้นพระพักตร์องค์นารายณ์ให้เหมือนกับรัชกาลที่เก้า
หัวหน้ากลุ่มปฏิมากรรมคณะสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเผยว่า
ปั้นพระนารายที่เป็นปฏิมากรรมประดับพระเมรุมาตรนะคะ
มีพระพักตร์เหมือนในหลวงราชการที่เก้าเพราะเสมือนหนึ่งพระองค์เป็นพระนารายณ์อวตารลงมาจุติ
ก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยช่างปฏิมากรได้ปั้นองค์พระวิศนุหรือว่าพระนารายณ์นะคะ
หนึ่งในองค์มหาเทพ ได้ใกล้สำเร็จแล้ว
และจะส่งต่อไปยังโรงปั้นหล่อคือปั้นแล้วต้องไปหล่อก่อน

เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของการหล่อไฟเบอร์กลาส

คือการปั้นองค์พระนารายในครั้งนี้ได้ปั้นให้มีความพิเศษแตกต่าง
จากการตั้งองค์มหาเทพอื่น
โดยเฉพาะพระพักของพระนารายมีการปั้นให้เหมือนพระพักของ
หลวงราชการที่เก้าให้มากที่สุด

เป็นพระนารายที่อวตารลงมาเกิดเป็นพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ
ส่วนพระพักตร์ที่ตนนำเป็นแบบนั้นเป็นพระพักตร์ของพระองค์ท่าน

แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย

นารายองค์นี้นะคะมีสี่กร

ก็จะด้านซ้ายถือสังแล้วก็ด้านขวาถือจักร
ฉลองพระองค์นั้นก็เหมือนพระมหากษัตริย์ค่ะ
ส่วนองค์อื่นนะก็กำลังดำเนินการปั้นอยู่
ซึ่งจะเป็นแบบดั้งเดิม
ตามที่เขียนแบบมาเพื่อให้ กลมกลืน เป็นศิลปะให้เป็นตามโบราณราชประเพณีทุกอย่างเลย

เราก็มีความคืบหน้าอยู่เรื่อยเมื่อกี้ค่ะ
ข่าวมีเท่านี้เมื่อกี้เขาส่งมาว่าคุณปากแดงเท่าดิฉัน
ทุกวันนี้นะชอบเอาแบบลิปสติกสีแดงมาทาปาก

ทะลุเลยตอนนี้ขายทะลุบอกอย่างนี้เลย
ค่าเทอมมายูดีแล้ว

ก็ใช่ไงคนเรามันจะตายก็อาจจะตายอะเธอ

ตำรวจนะฮะหน่วยปฏิบัติการพิเศษอังกฤษเร่งไล่ล่าจู่โจมจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย
นะครับหลังเกิดเหตุการณ์โจมตีเวสมินสเตอร์นะครับได้แล้ว

รู้เห็นการก่อการร้ายหรือไม่

ข่าวต่างประเทศนะฮะรายงานความคืบหน้านะครับ
หลังเกิดเหตุวิศนาเอ่อวินาศกรรม วินาศกรรม มาก่อนหนึ่งชั่วโมงคุณทำได้แค่นี้เหรอฮะ อะไรวิสนาศฮะ โถวินาศกรรมถ้าคุณพูดไม่เป็นคุณอย่ามาก่อนชั่วโมงหนึ่งเลย อ๋ น้ำลายมันถลายออกมา เขามาไม่ถึงชั่วโมงนึงเขามาก่อนเดินสิบห้า นาที ไม่ เอาให้เขาสบายใจเอาให้
เขาบอกว่าอย่างนี้สะเทือนขวัญกรุงลอนดอนเป็นอย่างมากนะครับ
เมื่อมีคนร้ายขับรถชนผู้คนที่สะพานเวสมินสเตอร์นะครับ

เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
เป็นเหตุนะครับให้มีผู้เสียชีวิตถึงสี่คนด้วยกันนะครับ
และบาดเจ็บนับสี่สิบรายเลยนะครับ
วิสามันยิงเสียชีวิตนะครับ

ซึ่งเป็นรักษาการรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ

การก่อการร้ายของอังกฤษนะครับได้มีการเปิดเผยนะครับ
คุณผู้ชมว่าเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ
หลายร้อยนายของอังกฤษได้ ทำการกันตลอดทั้งคืน อืม
ในการบุกจู่โจมนะฮะจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่สถานที่ต่าง
ถึง หก แห่งในกรุงลอนดอนนะครับ
เบอร์มิงแฮมนะฮะแล้วก็ยังมีเมืองอื่นของประเทศด้วย

และส่วนผู้เสียชีวิตนะฮะจากเหตุโจมตีลอนดอนมีสี่ราย
อีกทั้งยังมีผู้บาดเจ็บอีก ยี่สิบเก้า ราย
ที่ยังต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ในจำนวนเจ็ดรายนี้เนี่ยนะครับอาการสาหัส

นับว่าเป็นการก่อการร้ายครั้งร้ายแรงที่สุดในอังกฤษ
นะฮะในรอบ สิบสอง ปีนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ผ่านมา นั่นแหละ
ก็เรียกได้ว่ามันจะใกล้ช่วงก่อการร้าย
มันจะเป็นช่วงนี้นะพี่เนาะถ้าเราสังเกตไหม
วันเดียวกันเนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็ที่โจมตีเบลเยียมไง

เพราะฉะนั้นมันทำเป็นลักษณะคล้ายกับสัญลักษณ์
แต่ไม่ซ้ำประเทศแปลกไหมฝรั่งเศสก่อนเบลเยียมแล้วปีนี้เป็นอังกฤษ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมทาง ทางสหรัฐอเมริกาเขาถึงประกาศว่า เยอรมันโดนแล้วนี่
ห้ามเอาแบบว่าพวกโน้ตบุ๊กไอแพดขึ้นเครื่องหมดเลย
เพราะว่ามันเป็นความมั่นคงของประเทศเหมือนกัน
ก็เคยใช้เมื่อเมื่อตอนอะไรครั้งนี้ที่ที่ระเบิดอะไรสักอันหนึ่งจำไม่ได้
แต่คราวนี้ก็กลับมาอีกครั้งถ้าสมมุติคุณเดินทางไปสหรัฐอเมริกา

สมมุติคุณจะเอาไอแพทคุณจะเอาโน้ตบุ๊ก

แต่โทรศัพท์ที่ไม่เกินเท่าไหร่นะกี่นิ้วนะ

บอกให้ใหญ่สุดแค่นี้ที่คุณจะเอาขึ้นเครื่องบินได้

ก็ไม่รู้เนาะเราไม่ เขาบอกว่า หมายถึงว่าไอ้ตัวเครื่องใหญ่

คุณจะต้องรู้นะ เออโอเคมามาเรื่องของคุณบ้าง

เรื่องที่มีคนแชร์แล้วก็ด่ากันทั้งประเทศเหมือนกัน

คือแบบเมาส์กันชั่วข้ามคืนเลยเป็นสาวคนหนึ่ง

มันรู้ทำไมมันจะไม่รู้ นะ
คุณไม่รู้เนี่ยคุณก็อย่าทำรายการปากโป้งเลย
ไม่ใช่เพราะ ใช่ไง เขาสัมภาษณ์ก่อนเลยนะรายการ
แล้วมันบางทีเนี่ยแอปน่ะมันแอปให้ถูกที่ถูกเวลา

เอาอีบ้าก็เมื่อตอนบ่ายฉันยังเห็นสัมภาษณ์อยู่เลย

ยังอะไรแล้ว คือ

ว่าเด็กปั๊มไปเติมน้ำมันปุ๊บแล้วแค่เขาเปิดฝา ไอ้ไอ้ฝาที่ไว้เติมน้ำมันอะ เปิดไม่ได้โอ้โหเสียเขาจะ ไม่ได้
ชุดใหญ่ชุดโตเลยล่ะคุณ แต่เล่นไม่ดีอะคือแบบว่า acting เป็นผู้กอง จะลำละครอยู่แล้วอะ เขาอ้างว่าเขาเป็นอะไร นี่ผู้กองฝ้ายผู้กองฝ้าย ฮะคือมีการต่อว่าอย่างดุเดือดแล้วขู่ว่าเรื่องเนี้ยจะต้องถึงโรงพัก
บรรดาชาวอินเตอร์เน็ต เดี๋ยวเดี๋ยวมดดำชอบมากนะหน้าอย่างเงี้ย
มดดำเห็นแล้วหิวทันทีนะผมจะบอกให้นะ เห็นผมเห็นน้ำกินน้ำลายซุดปากนะ
เรื่องเล็กมากทำไมจะต้องโมโหต้องเล่นใหญ่เล่นโตขนาดนี้ นะฮะหลัง
ที่เรื่องนี้ได้รับความสนใจแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
มีนาคมเนี่ยมีรายงานว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ย
นางผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยชื่อน้องไฟล์
ก็เข้าแจ้งความแล้วนะฮะ

นางไปแจ้งความกับตำรวจที่สอนอบังเขน
เพื่อลงบันทึกประจำวันกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปออกไป
โดยเจ้าตัวบอก ว่าที่ จริง เรื่องนี้เคลียร์ กันไปจบแล้ว คุณหมอคงไม่เชื่อ คำ ของคน ฟัง
ที่โรงพักตั้งแต่วันเกิดเหตุ
คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
โดยมีการพูดคุยกันทำความเข้าใจกันแล้ว
ทั้งกับเจ้าของปั๊มแล้วก็เด็กปั๊ม

เด็กปั๊มทำไมจะต้องขอโทษ
เรื่องมันก็จบไปแล้วเรื่องก็ยุติกันดูดีอยู่แล้วแต่ปรากฏว่า
โอเคเคลียร์กับปั๊มเคลียร์กับเด็กปั๊มทุกอย่างแล้ว
เช้ามาทำไมคลิปว่อนเน็ตเลย

นางก็เลยเดินทางไปที่กองบังคับการนะฮะปราบปรามการ

เดี๋ยวก็โดนเขาฟ้อง อาจจะโดน

กระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

เพื่อเอาผิดคนที่แชร์เก่งจริงก็หาให้ได้สิ

แล้วก็แสดงความคิดเขียวเขียนกับ
นี่เห็นไหมนางนั่งอยู่นะ

แต่ที่เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดนางบอกอย่างนั้น
ดังนั้นหากไม่มีการดำเนินการนำทิพย์ออกไปเนี่ย
จะเอาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

ส่วนประเด็นที่เธออ้างตัวเป็นผู้กองไฟล์

หล่อร้อยโทร้อยโทร้อยตำรวจโท เนาะ อะไรนะ หาสักเรื่องหนึ่ง

ยังไม่เอาหรอก ก็ไว้ก่อน ด้านข้าง รอรอรอสอนออะไรสอนออะไร

คือที่คุณถามกันใช่ไหมว่า

เจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าหนึ่งเท่านั้น
ว่ารู้จักใครในสอนอบังเขนหรือไม่
แล้วผู้กองไฟคืออะไร แล้วตอบ นางก็บอกตนไม่

ตัวเองว่าเป็นผู้กองไฟนางไม่ได้แอบอ้าง
แต่ที่นางบอกผู้กองไฟคือนางถามเขารู้

คุณก็บอกอย่างนี้ดีกว่าง่ายดีอ๋อจริงฉันน่ะชื่อจริงชื่อผู้กองนามสกุลฝ้าย

ขายลอตเตอรี่ อะถ่ายสิ นางเป็นพนักงานขายรถยนต์โชว์รูมแห่งหนึ่งย่านสะพานใหม่ อะไร
ซึ่งอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุนั่นแหละ อ๋ อ คือปั๊ม มันคือตรงข้ามกับวิธีสะพานใหม่ เออ แต่ที่นางก็ บอกว่าที่เรียกผู้กองฝ้ายคือหมายถึงว่าคนมาปุ๊บรู้จักผู้กองฝ้ายไหมเหมือนนางนางนางแล้วผู้กองฝ้ายคือ

พูดถึงบุคคลที่สาม เพราะฉะนั้นนางบอกนางไม่ได้อ้างตัวนางคือผู้กองฝ้าย คือนางพูดว่ารู้
ผู้กองฝ้ายไหมแต่ที่เราได้ยินมาเนี่ย ฉัน ฉันคือผู้กองฝ้าย ได้ยินประมาณอย่างนั้นนะ แล้วก็โทรศัพท์ให้ปลายสายเนี่ยเตรียมไว้เลยนะเดี๋ยวจะไป
จะไปเอาคนมาจับเออ เออ ใช่ เอาร้อยเวรมาเลย แล้วไปขู่เด็กปั๊มเนี่ยนะ เอาแล้วอย่างไม่รู้จักไหมผู้กองฝ้ายใครจะไปรู้จักว่าผู้กองฝ้าย
ไงพ่อแม่ฉันก็ไม่รู้จัก ใช่ป่ะใครจะไม่รู้จักผู้กองฝ้ายอยู่ผู้กองฝ้ายผู้กองฝ้าย แต่เราเริ่มอยากรู้จักผู้กองที่เขตบางเขตแล้วล่ะ อาจจะ

กัญชัยอย่ามากกวนพิธีกรคนอื่นกำลังอ่านข่าว
ขอโทษนะครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับคุณแม่
นะฮะ ครับ อุ้ย อากาศมันร้อนเหรอ
ขอโทษครับอากาศมันร้อน

ก็ครูแขกจะคุยกับมดดำเขาเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจจะกวน

คุณหนุ่มใส่เสื้อสวยจังเลยวันนี้
นี่ไงแต่ ว่า เราก็ยังมีเอ่อโ ทรไว้นะครับPlease คืออะไรเออ

ยักษ์อีกแล้ว ช่วงนี้ทำไมงู

ยาวเกือบหกเมตร ร้านวัสดุอุปกรณ์อะไรนะ

สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความบันเทิงครบรถทุกที่
ทุกเวลา ทำไมมายูทำไม อ๋อเขาตะโกนเรียกชื่อคุณคุณพ่อคุณ

วันนั้นฉันอุ้มร้องไห้ใหญ่เลยเธอ คุณไป
เขาอย่างนี้เขาไม่ชอบ เหมือนเขี้ยว มันเขี้ยวเหมือนตุ๊ก

ไปอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ คุณอ้าวพาลงติดคุกทั้งที่บริสุทธิ์

อะไรเลย เธอมาก่อนเธอเป็นพิธีกรดีเด่นนะเธออย่าพูดอย่างนี้เพราะเธอเป็นพิธีกรดีเด่นมาก่อนกี่ชั่วโมงนะแองจี้
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้ารายอุ้ยเธอลด
มาถึงไม่ได้อะไรกินแต่ไก่ย่างเอาส้มตำมาให้กิน
ขอบคุณคุณนิดสิ คุณนิดส่งมา นายส่งมา
ขอบคุณครับ เออจะได้ไม่ต้องส่งไลน์ไปขอเขากิน
ขอบคุณครับ ป้าตือป้าตือส่งมาให้เดี๋ยวร้านตำ อ๋อคุณไอตือส่งมา เปิดสาขา

ลงติดคุก ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะทั้งที่บริสุทธิ์อยู่นะครับ
ผู้ก่อเหตุตัวจริงสงสาร ยิ่งแก่ยิ่งหล่อ

ตอนหนุ่มมันแบบยุ้ย
ตอนนี้มันหล่อ ตอนนี้มีชะนีอยากกินเธอมากเลยอะ

ผมไม่แล้วผมเป็นคนดีแล้ว

กระเทยกินได้ไหม ไม่มี

ไม่เคยหรือเธอเคยเป็นเมียพี่ไก่วรายุทธ์หรือเปล่า?

พานโรงนะครับวัย สี่สิบแปด ปีนะฮะโดนจำคุก ยี่สิบเอ็ด ปี

ด้านกระทรวงยุติธรรมนะครับรับเรื่อง รื้อฟื้น คดีให้ใหม่ด้วยยี่สิบเอ็ดปีเพิ่งเขียน
ตอนนี้เนี่ยนะฮะเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

นักโทษชายสองคนในเรือนจำกลางเขาบินจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้ส่งจดหมายถึงกระทรวงยุติธรรมรับสารภาพผิดว่าตัวเองนั้น
เป็นผู้ก่อเหตุปล้นทรัพย์ชาวต่างชาติในเขตท้องที่
ตำบลปลายนาอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี

หลังเจอกับนายกมลแพร่เขียววัยสี่สิบแปดปี
ซึ่งทำอาชีพพันโรงที่ต้องโทษจำคุก ยี่สิบเอ็ด ปี
ในข้อหาดังกล่าวโดยไม่ได้กระทำความผิดเลย

ทำร้ายร่างกายไม่ได้ฆ่าใช่ไหม
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่นักโทษทั้งสองรายได้พบกัน
กับคุณกมลในเรือนจำซึ่งมีอาการซึมเศร้าตลอดเวลา

ข้อหาปล้นบ้านชาวต่างชาติที่จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อได้ฟังนะครับก็เลยนึก

ริงแล้วเนี่ยคดีนี้เนี่ยพวกตนนั่นแหละ
เป็นคนทำเอาไว้เอง แล้วก็หลบหนีไปในครั้งอดีต นึกได้ ว่าทำจนนึกไม่ต้อง
นอกจากนี้นะครับนายกมลเคยเผยว่าสาเหตุที่ถูกจับ

เพราะตนถูกเด็กซึ่งเป็นพยานวัยเจ็ดขวบแล้วก็สิบเอ็ดขวบ
ไปชี้ตัวว่าตาคนนี้เป็นคนทำ
ซึ่งเมื่อนักโทษชายสองคนเนี่ยฟังนะฮะก็ได้รู้สึกเห็นใจ

ก็เลยเขียนจดหมายเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น

แต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางกระทรวงยุติธรรมเองนะครับ
ได้เดินหน้ารื้อคดีเรื่องนี้แล้วนะครับ

สองนักโทษนะที่เขียนจดหมายดังกล่าวนะฮะ
ซึ่งทั้งคู่สามารถบอกเล่าเหตุการณ์ปล้นครั้งดังกล่าวได้อย่างชัดเจน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนการหาหลักฐานนะครับ

ติดก็นางติดมาก่อนมันไม่ใช่คดีแรก
ตัวนี้ที่สารภาพก็ติดคุกแล้วไปฟังเรื่องนี้แล้ว
คืออย่างนี้มันเหมือนกับคุณมดดำเนี่ยติดคุกอยู่ใช่ไหมฮะ

นึกได้เฮ้ยเรา ไปปล้นนี่ วะ ฉัน เอง

จนเด็กแบบว่าเด็กหน่อย บอกว่า

แต่ในขณะเดียวกันเวลาขอโทษขอโทษนิดเดียวอย่างนี้

มันไม่ใช่เป็นคดีคดีแรกที่แบบว่าโดนจับผิดตัว

คุณเอาแบบว่าบรรทัศน์ว่าเด็กคนนี้ชี้ว่าคนคนนี้เป็นคนทำผิด

อย่าพูดแรงไปเดี๋ยวตำรวจมาจับเรา

อย่างที่แบบว่าพ่อที่เราเคยสัมภาษณ์กันเนาะ

พี่ เชื่อไหม ผมทำ รายการนะ บางคนเนี่ยถึงกับขั้นฆ่าตัว ตายเออเ ขาอย่าเรียกว่าโดนใส่ร้าย ดีกว่าเออเรียก ว่าเหมือนกับเป็นแพ้ สี่ สิบแปดสิบ ปี ฆ่าตัวตายเลยนะก็ไปอยู่ในคุกแล้วทำอะไรไม่ได้เออ เป็นแพะเราโดยที่ตัวเองไม่ได้ทำด้วยนะ สู้ไม่ได้เพราะโดนใส่ร้ายเนี่ย อ๋อในนั้นเนี่ยมันไปฆ่าตัว ตายในคุกแต่สู้ ไม่ได้ หลักฐานจากไหนมาไม่รู้ เออ
สุมมาหาตัวเอง ในที่สุดก็เขาบอกว่าบางทีอะคนจนไม่
ค่อยมีเสียงหรอกในสังคมนี้ ว่ากันไป ก็ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ

แล้วก็ทางกระทรวงยุทธรรมจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือคดีนี้ด้วย
เรานับดู ชดเชยได้ไหมชดเชยเขาได้ไหม ต้องมีชดเชยอยู่แล้ว
ต้องมีชดเชยเขาจะคิดเป็นรายวันให้
ที่จะต้องจ่ายเงินให้ไม่กี่บาทหรอกมันไม่คุ้มหรอกพูดตรง ไม่คุ้มหรอก

ต้องมีลูกมีเมียแล้วเหรอเนอะ
ท่านผู้ชมฮะไปที่จังหวัดตรังกันสักนิดนึง

ได้รับการเปิดเผยจากนายสวัยแก้วเจือเนี่ย
เป็นหัวหน้าทีมหน่วยกู้ภัยมูลนิกุลกุศลสถานนะฮะ
มดดำอย่าอาเยอะเดี๋ยวฟันปลอมหลุด

แองจี้เดี๋ยวจะตบปากเธอนะ ยังไง

พาเธอไปหา คือเรื่องของเรื่องคุณคิดดูว่าตอนนี้หน้าร้อนขนาดเนี้ยทำไมงูมันออกมาเยอะขนาดนี้ ยังไงอ่านต่อยังไง

นี้งูความยาวเกือบหกเมตรห้าเมตร

คือชาวตรังเนี่ยแจ้งว่าขดตัวอยู่ข้างบ้าน ฮะพยายาม จะเลื้อยหนี แต่ในขณะ เดียวกัน เนี่ยเขาก็แผ่แม่เบี้ยแล้วก็ขู่เหมือนกันแต่ ก่อนจะจับเนี่ย คุณ ดูสิ คุณ ดูสิ คุณดูสิ โอ้โ ห จงอางยาว ขนาดนี้อืม โอ้โหนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ ใหญ่กว่า แขนผู้ชาย นั่นอีกอะอ่า
คือขนาดที่ไปจับตัวงูเนี่ยนะฮะ
งูก็เริ่มเลื้อยแล้วแล้วก็แผ่แม่เบี้ย

ห้องเขาเหมือนเสียงหมาเห่าไกลแต่จริงอยู่ใกล้

เมื่อตัวมันยาวใหญ่ขนาดนี้มันคืองูเจ้าที่

ฮะ เจ้า หน้าที่ที่เขาไปจับบอกใคร บอก

ก็ถ้ามันอยู่ได้นานขนาดนี้ไม่โดนตีตายตั้งแต่เล็ก

ให้กล้องไปจับนี่ใหญ่กว่าขาอีก บ้า เฮ้ยแล้วเขาพาดไว้ที่คอ โหนี่อย่าง
พญานาคที่ มันนะ บ้าโอ้ใหญ่มาก เดี๋ยวก่อนนี่นี่มันเข้าไปในบ้าน มันน่ารักนะเธอ มันน่ารักจริง ๆ พี่ โอ้ขอไอ้

ผมขอให้กศชมาเล่นงาน หนึ่งสอง

จ็ด ตำบลกะราเสอำเภอ

เกาตรงสิเกาคือไอ้ไข่ใช่ไหมเธอ?

เจ้าของเป็นงูบองหลา

คือความยาว ห้า เมตร สี่สิบ น้ำหนัก ห้าสิบ กิโล
ใช้เวลาจับกว่า ยี่สิบ นาทีกว่าจะได้งูตัวนี้
แต่ก็กว่าจะจับได้คือเขาบอกต้องขอขมาลาโทษกันก่อน

จับเสร็จแล้วก็จะไปปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาตินะอะไรอย่างนี้

ทางตรังเนี่ยเจอกันบ่อยมากเลยนะ เยอะ ทางใต้บองหลาเยอะสิคุณ

เกี่ยวถ้ามุติฝนตกน้ำท่วมมันก็จะออกมากันหรือเปล่าพี่

ดูข่าวต่อไปน่าสนใจมากนะคะ

ปัจจุบันนี้มีเรื่องมากมายกับคุณแม่ยุคใหม่
ที่เขาหันมาสนใจเรื่องน้ำนมแม่กันมากขึ้น

ตอนนี้นะคะเขาได้หยิบเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพูดถึง
ให้นมลูกเป็นระยะเวลาอย่างน้อยเลยเนี่ยนะคะหกเดือน

ซึ่งเป็นกรดไขมันที่ร่างกายของร่างกาย

ซึ่งจะได้รับจากสารอาหารโดยตรงจากนมแม่นี่เลย
ปัจจุบันวงการแพทย์ได้ตื่นตัวเกี่ยวกับการค้นพบล่าสุด
ของสารอาหารสมองในนมแม่นั้น

ที่อุดมด้วยโปรตีนและไขมันกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด
ทำหน้าที่สร้างปลอกไขมันหุ้มเส้นใยสมอง
นี่ไงเ พิ่มประสิทธิภาพการส่งสัญญาณประสาทครับ ผม
และยังช่วยในกระบวนการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์สมอง
ยิ่งเซลล์สมองมีการเชื่อมต่อมากขึ้นและเร็วขึ้นเท่าไหร่
การพัฒนาสมองของเด็กก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น

ซึ่งสัตว์อาจารย์เจฟฟรีย์เครกฮอนนะฮะ

ผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมและศูนย์วิจัยด้านสุขภาพเด็กนะครับ
แห่งมหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลีย

จะพัฒนาทางด้านสติปัญญาและสมองนะครับ
ถือเป็นความก้าวหน้าอีกระดับหนึ่งด้วย
จะเห็นได้เลยนะครับว่าจริงแล้วเนี่ยน้ำนมของแม่เนี่ย

ยังจะได้สารสัมพันธ์แม่ลูกให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นไปด้วย
นอกจากนี้นะครับลูกเองนะครับยังได้รับสารอาหารที่มีคุณค่า
แล้วก็ยังเตรียมพร้อมให้กับลูกได้นะครับ
ก้าวล้ำทั้งความคิดและอารมณ์เพื่อรองรับอนาคตของลูก

จริง จริง เดี๋ยวฉันจะมีลูกแล้ว ฮะ กินเข้าไปเลยกินเข้าไป นะ คุณผู้ดำกินไหม
ฉันจะเอาลูกเอาเด็กน้อยมาเลี้ยงแล้วนะเธอ

ช่วงหน้านะฮะวิกกี้กับชายคลอดลูกมาแล้ว

นี่ฉันดูในไอดีของในไลน์ของ
หลายอัน แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับพลอยเชอร์มาน
สนับสนุนโดย วี ออส All is possible.
อ้าวโอเคนะฮะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับอืมนี่ฮะ
ชายวิกกี้สุดปลื้มนะฮะคลอดน้องตรินลูกชายคนแรกนะครับ
เติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นต้องขอแสดงความยินดีนะครับ
กับคุณชายชิตโยดมนะฮะและคุณวิกกี้สุนิสาด้วยนะครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณวิกกี้นะฮะวิกกี้นะ วิกกี้
ได้คลอดลูกชายคนแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้ง ควบกล้ำเขาดี
น้องตลินนะฮะนี่นะทั้งนี้นะฮะ
การคลอดของคุณวิกกี้นั้นได้ ถือเลิกนะครับน่ารัก
เวลา แปดโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาเนี่ยนะครับ
ทำการผ่าคลอดนะฮะที่โรงพยาบาล บี เอ็น เอช นะครับ
โดยที่คุณสามีคุณชายเนี่ยตามเฝ้าอยู่ไม่ห่างเลยนะครับ
ซึ่งทั้งคุณแม่คุณลูกนะครับก็สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัย
เออ นี่พี่ชายเนาะนานๆที่ได้ยินข่าว
ตัวเป็นสีชมพูเลยต้องขาวมาก
ได้ยินข่าวว่าดาราได้ลูกชายบ้างดีใจดีใจ
ดาราวงการบันเทิงได้ผู้หญิงหมดเลย
อ้าวส่วนคนหมดเลยส่วนคนนี้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ
แลนด์ลูกของลีเดียกับแมททิวเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนี่ค่ะมีคนเห็นไปเที่ยวแบบส่วนตัวส่วนตัวที่ภูเก็ต
แล้วมีคนที่อยู่ใกล้เป็นใครรู้ไหมคะ
ไปมาพักผ่อนที่เมืองไทยเช่น เดียวกันแล้วก็ แล้วก็ อยู่ด้วยกันใช่เขาไปเจอกันที่ไปมิลานอ๋อนางเป็น friend กันเห รอเธอ
แล้วลิเดียก็ชวนมาเที่ยวเมืองไทยปรากฏว่านางมา
ได้เจอระดับซุปตา แล้ว คิ้วดก มาก สักทั้งตัว น่า รักก็ได้ลูกของแมทธิวก็น่ารัก เลยอะน่ารัก มาก เลยอะ น่า รักมากเออนี่ก็ได้ลูกชายคุณหนุ่มนี่ระหว่างที่เราจัดรายการอยู่ไลน์มาถามเรื่องคุณเอชุติ

เรื่องการผีเนี่ยผมทำตั้งแต่ทำกับคุณป๋องกระพลเนี่ยนะฮะ
ชั่วโมง ล่าผีนู่นนี่ รู้จักกันละครั้งแรกรายการ
ฉันรู้จักครั้งแรกกับผี ไม่ไม่ผมทำผมไม่ได้ทำที่นั่น
แบบคือพี่คิดว่าโมเดลเกาหลีจะต้องหล่อขนาดไหน
ได้มาแสดงช่องแปดแล้วด้วยมั้งรู้สึกเป็นอยู่ดีสภาพแบบเฮ้ย
ความหล่อแบบแถมเงินให้ฉันฉันยังไม่กินเลยอะ
คือสรุปแล้วเนี่ยนะเขาทะเลาะกับแฟนเขาแล้วเขาก็ไปนอนอยู่ที่

พาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งเนี่ยไม่มีเงินไว้เช่าแบบถูกอยู่อย่างนี้
ปรากฏว่านอนอยู่ปุ๊บ เฮ้ยผู้หญิงคนนึงยืนอยู่
แล้วก็กระโจนเข้ามาหาเขาเลย เสร็จปุ๊บเขาหายใจสู้
หลังจากนั้นก็มีเรื่องเห็นราวเกิดขึ้นในชีวิตเขาเขานอนไม่ได้
บางทีอาบน้ำอยู่มีเส้นผมผู้หญิงอยู่ในปากอย่างนี้

อันนี้คือแบบเอาออกอากาศไม่ได้คือแองจี้หล่อนตัดออกเกือบหมดเนาะ
ถ้าสมมุติแบบว่าเดี๋ยวอีกหน่อยจะทำในเฟซบุ๊กนี่แหละ

พี่ ก็เอาละเดี๋ยวก่อนจบเหรอ จบเหรอ ไม่พลอยเชอร์มานเหรอ

วันนี้ครับท็อกทะลุดาว ขอต้อนรับคุณนายปันปัน
คุณนายปันน่าจะเป็นแขกรับเชิญที่เด็กที่สุดในท็อกทะลุดาวในค่ำคืนนี้แล้ว
เพราะว่านางมาดูว่าความรักนางเป็นยังไง

ชีวิตนางเหมือนเจ้าหญิงคือนางรวยอยู่แล้ว
พ่อก็เป็นเพื่อนกับพี่นีโน่เป็นเพื่อนสนิทกัน

นางก็แบบว่าดูว่าระวังนะนางจะโดนฉุดกระชากรากถู

แล้วก็ต้องดูอีกว่าราศีไหนจะเป็นเท่าแก่นี้หรือเท่าแก่
ในวันนี้นะฮะทอล์กทะลุดาวดูแล้ว
ครับผมแล้วก็ยังมีโป๊แตกนะฮะคืนนี้สามทุ่มยี่สิบนะครับ

การกล้าวนะฮะจะต่อสัญญาช่องเจ็ดต่อหรือเปล่านะฮะ

ไม่รู้ว่าพูดดีไม่ดีก็อาจจะติดคุกได้ทั้งสามคน
เอาพลอยเชอร์มานสักนิดนึงเผยสัญญาช่องสามหมดเดือนพฤษภาคมนี้นะฮะ

นี้ยังอยู่กับช่องสามอยู่ไม่ได้ไปไหนทางพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลนัทยาเนี่ยก็ติดต่อให้ไปเล่นซีรีส์
ขอโทษนะคนตั้งกระทู้ว่ามือเหี่ยวเนี่ยนางก็บอกว่านางอายุสามสิบสี่แล้ว นางอายุสามสิบสี่แล้ว
โทษที่มือเหี่ยวนะคะส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้นางบอกนางโสดสุดและก็เหงาด้วย
แต่นางก็บอกว่าถ้าสมมุติจะมีแฟนอีกขอให้เป็นคนที่ใช่จริง
โอเค ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอวยพร ให้ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีฮะ
พี่เจอกันครับสวัสดีฮะ